ได้ไปยิงอดีตภรรยาเสียชีวิตในคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง
ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ

หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดเพชรชบุรี

สุดท้ายแล้วตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้
นี่เป็นภาพที่สอนอพญาไทยในวันนี้
จับได้เมื่อเช้ามืดแล้วนำตัวมา
เดี๋ยวท่านดูนะครับตอนที่สื่อมวลชนพยายามสอบถาม
ว่าสาเหตุทำไปเพราะอะไร
ครับ ทำไมเราถึงก่อเหตุวันนั้นอะ เรื่องส่วนตัวของผมครับ เจจนตอนนี้จะอยากพูดอะไรบ้างเราลองไปโดนเขาค่ะ เจทำไมถึงตัดสินใจจะทำไปไปอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ฮะเจ
ระวังระวัง
พี่เจถ้าเลือกได้เราอยากจะขอโทษอะไรไหมคะ

ร้องไห้ตลอดเวลานะคะก้มหน้าก้มตา
ค่ะบอกว่าผมขอโทษ

นี่ตำรวจสอนอพญาไทย
ตามไปควบคุมตัวได้นะครับนายดะนุสรนุ่มเจริญอายุยี่สิบแปดปีนะฮะ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ปืนบุกไปยิงอดีตภรรยานะครับ
คือนางสาวปียานุชฉัดไทยหรือว่าตายอายุยี่สิบแปดปี
เสียชีวิตในคลินิกเสริมความงามที่ห้างสรรพสินค้าย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายสาม
ในเจนี่ก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียใจ กล่าวขอโทษนะ
บอกว่าผมขอโทษประชาชนผมไม่ได้อยากทำแบบนี้
หากย้อนเวลาได้ก็จะไม่ทำ
ตำรวจวันนี้คุมตัวนายดนุสรออกมาจากห้องสอบสวนนะฮะ
เพื่อจะนำไปคุมขังนะครับ

สื่อมวลชนก็มาติดตามทำข่าวกันนะครับ
พยายามสอบถามเกี่ยวกับสาเหตุเกี่ยวกับการก่อเหตุนะครับ
ว่าทำไมถึงขั้นต้องไปยิงเขาตายแบบนี้
แล้วก็มีคนเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้นะครับที่สอนอพญาไทยเนี่ย
แม่ของในเจก็มาค่ะนะฮะ แม่ของในเจนะฮะ
แล้วก็แฟนใหม่เขามีแฟนใหม่นะ
ใช่ค่ะคุณแม่นี่คือคนที่ใส่หมวกสีแดงนะคะ
นี่ฮะตอนที่เห็นตัวในเจถูกตำรวจควบคุมตัว
ออกมาจากห้องสอบสวนเพื่อนำไปคุมขังเนี่ยนะฮะ
ในที่คุมขังของสนพญาไทยเนี่ย
สองคนนี้นั่งกันกอดร้องไห้เลยฮะ
นี่แหละฮะนี่คือที่สอนอพญาไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ตามไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ

ยี่สิบแปด ปีก่อเหตุยิงอดีตภรรยาเสียชีวิต ที่คลินิก เสริมความงามนะฮะ
บนชั้นสี่ของห้างแห่งหนึ่งย่านอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
หลังจากก่อเหตุได้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในคลินิกที่เกิดเหตุ
ตอนที่เดินเข้ามาแล้วก็ไปยิงใส่เขาแล้วก็เดินออกไปนะฮะ
ใส่ชุดสูตรมาใช่นะครับ
แล้วภาพอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นที่จุดหน้าเคาน์เตอร์

คนที่อยู่แถวนั้นก็วิ่งหนีกันหมด
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในจุดเกิดเหตุเจ็ดปลอกก็คือกระหน่ำยิงไปเจ็ดนัดนะคะ ครับ
โดนอดีตภรรยาเสียชีวิตก็คือกระสุนเข้าที่ศีรษะ

ส่วนเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้วยกัน
ก็โดนกระสุนปืนลูกหลงเข้าที่แขน

ก็ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ภาพรุนแรงไว้นะครับ

ไปที่หอพักของตัวเองนะครับ

ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหลบหนีต่อนะฮะ
โดยเปลี่ยนจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งขี่ไปนู่นฮะเพชรชบุรี
จักรยานยนต์ที่ขี่มาก่อเหตุเนี่ยมีแผ่นป้ายทะเบียนปลอมมาหนีบบังป้ายจริงเอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะ นะฮะเนี่ยครับชุดสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
แล้วก็สอนอพญาไทยก็ระดมกำลังนะครับ
ติดตามจับกลุ่มตัวได้ไปเจอตัวฮะเมื่อช่วงกลางดึกที่เพชรบุรี
แล้วก็เกลี้ยกล่อมจนเข้าไปควบคุมตัวได้ตอนตีสี่นะฮะ
ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตำบลห้วยแม่เพลียง
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี แล้วก็มีปืนนะฮะ
เป็นปืนจุดสี่ห้ากระสุนปืนอีกสามสิบสองนัด
ซองบรรจุกระสุนอีกสองซองนะฮะ
ซึ่งเป็นอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าเป็นภาพช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้
ที่เจ้าหน้าที่ตามไปแล้วก็ควบคุมตัวนะครับ
ในบ้านที่เพชรชบุรีก็จะมีแม่ของนายเจแล้วก็ญาติญาติ
มาช่วยเกลี้ยกล่อมตลอดทั้งคืนนะครับเพราะว่า
ก่อนที่จะเกลี้ยกล่อมแล้วควบคุมตัวมาได้
ตลอดทั้งคืนเนี่ยนายดนุสรก็ขู่ว่าจะยิงตัวตาย
นะฮะตำรวจก็สามารถควบคุมตัวได้ในที่สุดนะครับ
นายดนุสรยอมรับว่าคือบุคคลตามหมายจับ
ที่ตำรวจติดตามมาจับกลุ่มตัวตำรวจก็นำตัวมาที่สอนอพญาไทยนะฮะ
นี่ฮะ ที่ไปคุมตัวได้ที่จังหวัดเพชรบุรีเมื่อคืนนี้
คือภาพนี้นะครับ ตำรวจยังไปตรวจสอบในห้องพักของนายดนุ
ที่ซอยหมอเหล็งนะครับ ไปเจอชุด ที่ใช้ใส่ไปก่อเหตุ
นะฮะมีเสื้อเชิดแขนยาวสีขาวสูตรสีกรมท่านะ
มีกล่องกระสุนปืนรองเท้าคัชชูสีดำมีจดหมายเขียนทิ้งไว้สี่ฉบับ
มีสมุดบันทึกนะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์คันที่ขี่ไปก่อเหตุ
ซึ่งมีป้ายทะเบียนปลอมที่ใช้คลิปหนีบเอาไว้นะครับ
สมุดบันทึกที่อยู่ในห้องนี้ก็เขียนตัวเลขเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ไม่รู้ว่าสื่อความหมายอะไรแต่ว่าจดหมายสี่ฉบับเนี่ย
ก็อย่างที่ได้ติดตามเมื่อวานก็เป็นข้อความที่เขียนถึง
ตำรวจ แม่นะ ญาติพี่น้องเรื่องสมบกสมบัติเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็พาดพิงไปถึงผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าจะตามไปจัดการอยู่ที่พยาว
ใช่ค่ะเขียนในลักษณะที่ว่าตำรวจไม่ต้องตามมา
ขอเวลาสองวันเดี๋ยวจะมอบตัวเองแต่ขอไปจัดการอีกคน
แล้วก็วงเล็บว่าชู้ แล้วก็พูดถึงแม่พูดถึงลูก
ก็คือจดหมายที่ให้ดูไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
จดหมายเหล่านี้มีอยู่สี่หน้าเขียนด้วยลายมือ
ทีนี้ค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
บอกว่าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็ไปไล่ดูหลักฐานรอบที่เกิดเหตุ
ทำให้รู้ว่าคนก่อเหตุไม่ผิดตัวแน่
นายดนุสรในเจคนนี้แน่นอน
ก็เลยตามไปจับนะคะหนีไปนู่นเพชรบุรี
กลับไปหาพ่อคนก่อเหตุหนีไป
ก็บอกว่าสาเหตุเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นความหึงหวง
ส่วนคนเจ็บนะคะที่อยู่ในคลินิกเสริมความงามที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่แขนไปด้วยเนี่ยค่ะ
ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับตัวในเจคนก่อเหตุนะคะ
เพียงแต่ว่าเขาอยู่ในที่เกิดเหตุพอดี
เขาอยู่ในคลินิกเสริมความงามเขาทำหน้าที่อยู่ที่เคาน์เตอร์
นั่งอยู่ใกล้กับอดีตภรรยาของในเจพอดี
โดนลูกหลงไปด้วยเขายกแขนมาบังก็เลยโดนยิงเข้าที่แขน
ส่วนกรณีของอดีตภรรยาที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตัวผู้ต้องหาบอกว่าก็เป็นเรื่องของความหึงหวงจริงยอมรับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องดูมูลเหตุจูงใจอย่างละเอียดนะคะ
ว่ามีความเตรียมตัวไตรตรองที่จะมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้อย่างไรบ้าง
แล้วก็คิดที่จะไปยิงชู้ตามที่โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ
คิวต่อไปชู้อะ จริงหรือเปล่า ครับ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะจากการตรวจสอบเป็นปืนที่มีใบอนุญาตครอบครองอย่างถูกต้อง
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมก่อนค่ะ
แต่ถ้าถามว่าตัวในเจคนก่อเหตุเชี่ยวชาญเรื่องของอาวุธปืนในระดับไหน
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าก็เชี่ยวชาญในระดับหนึ่งนะคะ
เนื่องจากว่ายิงโดนผู้ตายหลายนัด อาจจะเป็นเพราะยิงในระยะใกล้
แต่ยิงเข้าจุดตายอะค่ะ คือยิงแม่นในระดับหนึ่งคือยิงเข้าที่ศีรษะเขาเลย
ทีนี้ค่ะต้องตรวจร่างกายหาสารเสพติดในร่างกายของในเจคนก่อเหตุด้วย
ตำรวจบอกว่าไม่มีการใช้สารเสพติดนะคะแล้วก็ยังไม่พบผู้ที่ให้การช่วยเหลือในการก่อเหตุค่ะ
นี่ค่ะแต่ก็โดนข้อหานักไปเนี่ยห้าข้อหาตามหน้าจอเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วครับ ข้อหาก็มีทั้งฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ที่เหลือก็เรื่องของอาวุธปืนนะฮะ คือถ้า ไปดูเรื่องของอาวุธปืนเนี่ย จะพบว่านายดนุสรณ์เอง ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการโพสต์คำพูดในลักษณะที่ว่าแก้เครียดเนี่ยค่ะยิงปืนแบบนี้ค่ะ
เป็นการซ้อมยิงปืนคือมันเกิดคำถามจริงๆนะคะว่าการที่คนคนหนึ่ง พกปืนติดตัวไป เดินเข้าไปในห้างกลางเมือง
นุสวรีชัยสมรภูมิแล้วขึ้นไปยิงอดีตภรรยาถึงในห้างอะค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นปมเหตุส่วนตัวเรื่องของความหึงหวงไม่ได้เป็นการกราดยิงนะ
แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่อุกอ่านแล้วก็เกิดคำถามเรื่องของการพกพาปืนจริงนะคะ
เช่นปืนมันหาง่ายเหรอปืนที่คนร้ายพกไปมันเป็นปืนถูกกฎหมายเหรอ
แล้วทำไมคนคนหนึ่งพกปืนได้หลายกระบอกซ้อมยิงปืนอะไรขนาดนั้น
คือในเจเนี่ยค่ะตัวคนก่อเหตุ เขามีปืนทั้งหมดสามกระบอกนะคะ
เป็นปืนที่มีทะเบียนทุกกระบอก แต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าใครเป็นคนครอบครองสวมทะเบียนหรือเปล่า
แต่ว่าในห้องพักของในเจคนก่อเหตุเนี่ยค่ะมีใบปสี่ก็คือใบจดทะเบียนครอบครองปืนนะคะ
เป็นใบปสี่ของปืนขนาดสิบเอ็ดมม จดทะเบียนที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นชื่อของในเจเป็นชื่อของคนก่อเหตุเองเนี่ยค่ะใบปสี่อันนี้นะคะ
แต่ ปืนอื่นๆอีกสองกระบอกที่เหลือเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่ม ทีนี้ค่ะมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของปืนนะคะ ว่าในเจเพิ่งสั่งซื้อมาหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อช่วงเที่ยงในเจออกไปส่งแฟนใหม่ที่ทำงานเที่ยงเมื่อวานนะคะก่อนจะก่อเหตุนะคะ
พอกลับมาก็เดินวนขึ้นขึ้นลงลงเหมือนร้อนใจ แล้วก็ถามคนดูแลหอพักว่ามีพัสดุมาส่งไหม
ต่อมาช่วงประมาณบ่ายสองโมงก่อนก่อเหตุเนี่ยค่ะในเจลงมารับพัสดุ
พอรับปุ๊บแกะกล่องแล้วรีบวิ่งขึ้นไป
บนห้องพักทันที หลังจากนั้นก็คือออกไปก่อเหตุนะคะก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องพัสดุคืออะไร ครับ
สั่งกระสุนมาหรือเพิ่งสั่งอาวุธปืนมาหรือเปล่าอันนี้มีการตั้งข้อสังเกตกันเพราะว่าลักษณะของในเจมีพิรุธนะคะ
ถามถึงกล่องพัสดุวิ่งขึ้นวิ่งลงได้กล่องพัสดุมารีบขึ้นห้องแล้วออกไปก่อเหตุเลยนะคะ
อาวุธปืนที่ในเจใช้ลงมือก่อเหตุเนี่ยค่ะเป็นปืนแบบโอ้โหเงาวับเลยนะชุบโครเมียมเงาวับเลย
แต่ปืนที่โพสต์ในเฟซบุ๊กกับปืนที่ซ้อมยิงแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊กเป็นคนละแบบกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
นี่ปืนที่โพสต์นะคะปืนที่ใช้ก่อเหตุคือเงาวับเลยอะค่ะเจ้าหน้าที่บอกเหมือนยังใหม่อยู่อะค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเพิ่งสั่งมาหรือเปล่าปืนที่ก่อเหตุคือซ้ายมือนะคะ จะดูใหม่ดูเงา
ปืนที่เคยโพสต์ในเฟซบุ๊กก่อนหน้านี้คือภาพขวามือนี่ค่ะ แต่เป็นปืนขนาดสิบเอ็ดมมเหมือนกัน
เพราะในเจชอบเล่นชอบสะสมปืนขนาดสิบเอ็ดมอมอเป็นปืนที่ค่อนข้างจะร้ายแรงนะคะ
กระสุนมีความรุนแรงในการหยุดยั้งเป้าหมายเรียกได้ว่ายิงนัดเดียวเอาเป้าหมายได้อยู่หมัดนะคะ
ถ้าคนเล่นปืนเขาก็จะรู้กันนะคะว่าสิบเอ็ดมมกระสุนมันรุนแรงอะไรขนาดไหน
สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต ส่งมาจากจังหวัดนครสวรรค์ แล้วราคาที่ซื้อมาห้าหมื่นบาทนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วมีความผิดปกติบางอย่างเดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะคะ
แต่ข้อมูลเรื่องปืนเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มาเท่านี้แต่จะขยายผลให้เพิ่มเติมเพราะเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของการก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คือต่อให้คุณมีใบอนุญาตครอบครองปืนหรือว่าซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาปืนไปยิงใครได้
ใช่ค่ะใบอนุญาตครอบครองคือใบหนึ่งใบในเรื่องของการพาไปในที่สาธารณะอีกใบหนึ่ง แต่การจะพาไปในที่สาธารณะได้คือจะเป็นการอนุญาตให้กับเจ้าหน้าที่เท่านั้น ครับ อ่า
แล้วการที่จะมีอาวุธปืนเอาไว้ในความครอบครองเขาก็ระบุอีกว่าต้องเก็บไว้แบบไหนอะไรยังไง

สุนกับตัวปืนอะไรแบบไหนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณมีใบอนุญาตแล้วคุณจะ

แล้วก็ไปยิงคนเจ็บคนตายไม่ได้นะฮะ
เรื่องของกล่องปรายศนีย์ที่ส่งมาเป็นพัสดุเนี่ยอันนี้ผมว่าก็ตรวจสอบไม่ยาก
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไล่ไปถึงที่มาว่าเอาส่งมาจากไหนใครส่งมาแล้วของในนั้นคืออะไร
ถ้าเป็นอาวุธร้ายแรงจริงแบบว่าสั่งปืนสั่งกระสุนมาแล้วไปยิงเขาเจ็บเขาตาย ค่ะ
โอ้โหมันก็จะมีคำถามอีกว่า จุดที่รับพัสดุมาเนี่ยการสแกนการเอ็กซเรย์การตรวจสอบเนี่ย

มีเพื่อนของผู้ตายเนี่ยนางสาวปิยนุช ที่ทำงานคลินิกเดียวกันนะฮะ บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็พูดลักษณะเหมือนกับว่าเนี่ย
มานะเนี่ยยังไงก็ซ้อมซ้อมหมอบไว้บ้างนะ นี่ฮะ บอกให้เขาซ้อมหมอบเอาไว้บ้างนะนี่นะ อืม ค่ะ
ตามรายงานข่าวที่เพื่อนเขาบอกเนี่ยนะครับ แล้วยังมีข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะไปดูถึง ปมแห่งความหึงหวงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
นายดนุสรนะครับก่อนที่จะก่อเหตุนะครับ ไปยิงอดีตภรรยาจนเสียชีวิต ในที่ทำงานของเขานะครับ
เขาหย่านะจดทะเบียนหย่ากับอดีตภรรยาเมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พบว่ามีการโพสต์ข้อความทำนองตัดเพาะฝ่ายหญิงบอกว่าไม่เชื่อว่าจะคบหากับชายคนใหม่แค่อาทิตย์เดียว
เพราะมีนัดไปเที่ยวกัน ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่อยากหย่าเพราะรักฝ่ายหญิงมาสิบปียอมทุกอย่าง
แต่สุดท้ายก็ถูกฝ่ายหญิงทิ้งไป
อันนี้เขาโพสต์อ้างแบบนี้นะ นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวท่านรอฟังข้อมูลจากทางฝั่งครอบครัวของ ฝ่ายของผู้ที่เสียชีวิตด้วย
เพราะว่ายังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเพราะเขาไม่สามารถพูดชี้แจงอะไรได้
แต่ทางครอบครัวผู้ตายเขาชี้แจงยืนยันเอาไว้หลายเรื่อง
มีโพสต์ ที่นายดนุสรเนี่ยพยายามจะโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับอย่างเช่นข้อความแชทไลน์นะ ที่เคยคุยกับอดีตภรรยานะครับ
ลักษณะเหมือนกับทักไปถามว่า ผู้ชายคนใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากเห็นหน้าจัง
ซึ่งนางสาวปียนุษย์ที่เสียชีวิต ก็ เหมือนกับไม่อยากจะให้เจอ
เนี่ยเห็นไหมเขาจะถามว่า อย่างคุณตายเนี่ย
ที่เขาคุยมาเนี่ยทุ่มสี่สิบสี่วันนั้นนะทำงานอยู่อะไรอย่างนี้นะครับมีระดับหนึ่ง
แล้วนายดนุสรเนี่ยบอกว่าอยากเห็นหน้าจัง ให้ดูเพื่อสบายใจได้ไหม แล้วจะไม่ทักไปอีก
แกมีใหม่ข้าก็ดีใจด้วย อืมเหมือนกับถามตายว่าผู้ชายคนใหม่ทำงานอะไร มีฐานะไหม
เขาก็เลยบอกเออทำงานดีอยู่ก็มีระดับนึงอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับพยายามเรียบเรียบเคียง
แบบว่าอยากจะไปเห็นหน้าอยากจะดูหน้าแต่ว่าคุณตายเขาก็บอกว่าเออโอเคนะ ยังไม่อยากเปิดนะ
มันดูไม่ดีเนี่ย นายดนุสรก็ อืมแล้วก็ดีแล้วอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ
กับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะ เป็นผู้ชายที่อยู่ที่พยาวที่ ไป พูดถึงเขา
ประมาณลักษณะว่าเป็นชู้ แล้วก็เขียนจดหมายหรือว่าโพสต์เอาไว้ว่าเดี๋ยวจะไปจัดการอะไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะไปถามความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายคนนี้กับอดีตภรรยาของเขา
นะครับ ข้อความหลายอย่างนะฮะ
อย่างถ้าไล่มาเลยเนี่ยนะที่เขาส่งข้อความไปถามเนี่ย

ถ้าชอบก็บอกชอบลูกผู้ชายนะ
ฝ่ายของผู้ชายอีกคนนึงเขาบอกว่าชอบครับ
นายดรุสรก็บอกไม่มีอะไร แค่จะบอกว่าถ้าทิ้งเมียพี่เองตาย
แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าโอเค
ก็เป็นผสมภาษาลักษณะแบบนี้นะครับ
คงจะถามกันว่าทำงานอะไรนะผู้ชายคนนี้บอกว่าทำงานบริษัทครับ
ก็ไปถามเขาอีกแล้วคุยกันนานยัง
อีกคนตอบว่าอาทิตย์กว่าแล้วครับ
นายดรุสรก็ถามต่อว่าอยู่กรทมเหรอ
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ทิ้งหรอกพี่
ก็คงจะตอบกันแบบสลับไปสลับมานะ
แล้วก็ตอบเรื่องอยู่กรทมเหรอก็บอกอ่าเปล่าครับไปไปมามา
มีอะไรหรือเปล่าพอดีผมคุยงานอยู่
ผู้ชายคนใหม่คนนี้ก็เหมือนกับพยายามจะตัดบทนายดนุสรไง
ใช่พยายามบ่ายเบี่ยงอะเนอะ
พอดีคุยงานอยู่มีอะไรไหมแต่นี่ก็ยังจะถามแบบ

นายอนุสรก็บอกเปล่านะแล้วผู้ชายคนนี้เขาพยายามตัดแหละ
บอกไปก่อนนะครับก็ถามต่อ
ถามอีกว่าเออแล้วไปเที่ยวด้วยกันเหรอวันนี้

นายดรุสรถามต่อครับว่า แล้วอยู่กับ เขาอยู่ใช่ไหม
พี่เนี่ยอยู่ข้างล่าง ค่ะ ลงมาคุยกัน
ผู้ชายคนนี้เหมือนกับรู้แล้วว่าท่าทางไม่ดีแน่
บอกว่าอ๋อไม่ได้อยู่ครับกลับแล้ว
นายดานุสรก็ ส่ง รูปยกนิ้วโป้งไว้ให้อันหนึ่งใช่ไหม
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าไปแล้วนะครับพอดีมีงาน

นายดนุสรเนี่ย ถามต่อว่า ได้กันหรือยัง

ผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่ตอบเขาบอกผมขอไม่ตอบเรื่องนี้นะ
นายดรุสรบอกว่าเดี๋ยวไปที่พยาว
ผู้ชายคนนี้ถามว่าเพื่ออะไรครับ

แล้วผู้ชายคนนี้ก็เลยถามว่า

นายดนุสรบอกว่า เดี๋ยวเจอที่ทำงาน
ผู้ชายคนนี้เขาก็คงจะแบบว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกัน
ก็พยายามจะเออผมจะได้ไม่ยุ่งนะถ้าคุยถ้ายังคุยยังคบกับตายอยู่

ก็เลยถามว่าหรือคุยกับตายอยู่
คือเหมือนกับว่าเขาก็อาจจะแบบ

แต่นายดนุสรบอกว่าเดี๋ยวไปคุย

แล้วก็หจกอะไรเนี่ย

คือคงจะพยายามอยากรู้เรื่องนี้

แต่ก็ตะล่อมถามเรื่องอื่นมาเรื่อย

ระหว่างอดีตภรรยากับผู้ชายคนนี้

ดานุสรก็ทิ้งท้ายว่าก็แค่นั้น
เนี่ยฮะซึ่งแชทเนี้ย
นายดนุสรเอาไปโพสต์

ยิงเขาจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วน ผู้ชายคนนี้นะครับที่ถูกนายดนุสร ไล่ตามถามตามจิกนะฮะ
แล้วก็ถึงขั้นขู่อาฆาตว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าเขาในฐานะชู้เนี่ยนะ
หาว่าไปคบซ้อนกับอดีตภรรยาเขาทำให้เขาต้องหย่ากันเนี่ย
จากการที่ตำรวจได้เข้าไปสอบถามเบื้องต้นนะครับ
เขายืนยันว่าเขารู้จักกับอดีตภรรยาของผู้ต้องหา
การเล่นเกมออนไลน์สองสัปดาห์ แต่ไม่เคยเจอหน้า
หรือไม่เคยแอบคบกันตามที่ถูกกล่าวหา

ก็จริงแล้วตัวนายดานุสรเองตัวคนก่อเหตุเองเขาก็มีแฟนใหม่แล้วนะคะ

ตัวคุณตายเองเขาก็เลยตัดสินใจมีแฟนใหม่บ้างก็เลยเปิดตัวบ้าง
แต่รายงานข่าวอ้างว่าคือตัวนายนรุสรเนี่ยทำเป็นเหมือนมีแฟนใหม่
เพื่อที่จะล่อให้ตัวอดีตภรรยาเปิดตัวผู้ชายคนใหม่ให้เห็นสักที

แต่ยังไงก็ตามเนี่ยค่ะมันก็เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมือง
แม้ว่าคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ไปก่อเหตุแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนตกอกตกใจนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวาน
จนกระทั่งจับตัวคนก่อเหตุได้นะคะ
เดี๋ยวทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูสรุปเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ก่อนเกิดเหตุนายดนุสรหรือในเจ ไปส่งแฟนใหม่ที่ทำงาน ออกจากห้องพัก
ห้อง เจ็ดสิบสี่ทับยี่สิบสี่ ชั้นห้า อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแถวแถวราชเทวี
ช่วงบ่าย ในเจกลับไปที่อพาร์ทเมนต์ค่ะ
ไปถามแม่บ้านว่ามีพัสดุมาส่งไหม
พอได้พัสดุในเจก็ขี่รถจักรยานยนต์
เป็นรถจักรยานยนต์สวมทะเบียนนะคะ

มุ่งหน้าไปที่คลินิกของอดีตภรรยาที่ทำงาน
อยู่ตัวในเจเขาก็คุ้นเคยพื้นที่เป็นอย่างดีเข้าไปก่อเหตุถ้าดูเวลา
ตามกล้องวงจรปิดนะคะก็คือก่อเหตุเวลา สิบห้านาฬิกาสิบหกนาที
ก็มีกล้องวงจรปิด บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
จะเห็นว่าในเจใส่สูตรสีดำเดินเปิดประตูเข้าไปในคลินิก
มีลูกค้าอยู่ในร้านด้วยนะคะประมาณสามคนตามภาพมุมนี้ครับ
ในเจเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์เห็นอดีตภรรยานางสาวปิยานุชฉัตรไทยอายุยี่สิบแปดปี
นั่งใส่สูตรสีเทาอยู่ขวามือเพื่อนใส่สูตรสีดำนั่งอยู่ซ้ายมือ
แล้วก็มีผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวกระโปรงดำผู้หญิงคนนี้เปิดประตูเข้าไปในห้องพอดี
เขาทำงานกันอยู่ในเจเนี่ยเดินไปที่เคาน์เตอร์
ไม่มองหน้าตัวอดีตภรรยานะคะพยายามจะหันหลังให้
ไปทางอื่นคาดว่าไม่อยากจะให้อดีตภรรยาเห็นหน้า
แล้วชักปืนออกมาเลยค่ะปืนเนี่ยเขาเหน็บเอาไว้ที่หลังนะคะ
ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงเลยไม่พูดไม่จารัวยิงไปที่เคาน์เตอร์เลย
ตัวนางสาวปิยานุษย์ล้มลง แต่พอล้มแล้วในเจไม่หนำใจนะคะ
ยิงซ้ำอีกนะคะจ่อยิงซ้ำจนเขาเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่
แล้วก็เดินออกจากร้านเอาปืนเหน็บไว้ที่ด้านหลังเหมือนเดิม
เอวด้านหลังเหมือนเดิม แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปที่อพาร์ตเมนต์
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่อพาร์ทเมนต์ แล้วก็จะหลบหนีนะคะ ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีค่ะไปที่จังหวัดเพชรบุรี
ไปบ้านพ่อนะคะ อืม ตำรวจก็ให้พ่อให้แม่นี่แหละเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายถึงจะยอมมอบตัว จากอพาร์ตเมนต์ของในเจคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ อืม
ไปบ้านพ่อในตำบลห้วยแม่เพลียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรครับขี่รถจักรยานยนต์ไปสี่ชั่วโมงนะคะ
ทีมข่าวยืนยันว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปนะคะ ตำรวจก็ใช้ ครับ
เวลาไม่นานค่ะก็จับตัวในเจคนก่อเหตุได้
ถ้านับเวลารวมแล้วก็ประมาณไม่เกินสิบสามชั่วโมงนี่นะคะ
ก็ไปเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ที่หอพักของตัวเองนะฮะ
เพราะเมื่อคืนที่ตำรวจไปที่หอพักของนาย
ดนุสรเนี่ยก็ไปเจอจักรยานยนต์คันที่มีป้ายทะเบียนปลอมที่เป็น ป้ายที่ หนีบเอาไว้
ที่ปิดแผ่นป้ายจริงเอาไว้ ก็คงจะจอดทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ย
ตบตาตำรวจอืม
แต่ตัวเองเนี่ยขี่อีกคันนึงไปนู่นเลยเพชรชบุรี ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามานะครับว่าล่าสุด
นายดนุสรผู้ต้องหาปฏิเสธการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะรอนำตัวไปฝากขังที่ศาลพรุ่งนี้เช้า

ก็ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเองเขาก็บอกแล้วค่ะว่าไม่ต้องมาขอขมา
ไม่ต้องมาขอโทษก็ว่ากันไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุดตามขั้นตอนของกฎหมาย ครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของนายดนุสรผู้ต้องหาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
พ่อแม่ครอบครัวเขาอยู่ที่นี่นะครับ
นี่คุณอ่าผู้สื่อข่าวของเรานะฮะอ่า
คุณสุดปรีดามหายศนะฮะที่ไปคุยกับพี่ชายนะ
พี่ชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ในเจน้องชายโทรมาที่บ้าน
โทรมาคล้ายกับว่าเป็นการสั่งเสีย
บอกว่าให้ดูแลแม่ให้ดูแลลูกให้ดูแลยายให้ด้วย
เขามีลูกกับผู้ตายนะมีลูกกับอดีตภรรยา
ตอนนั้นที่บ้านก็ยังไม่มีใครรู้ว่านายเจจะไปก่อเหตุทำอะไร
สุดท้ายแล้วก็คือไปยิงอดีตภรรยาเสียชีวิต
คือมารู้กันก็ตอนที่เป็นข่าวช่วงเย็นเย็นนะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้ว ในเจเดินทางไปหาพ่อที่หัวหินก่อน
คืออยู่ที่หัวหินนะพ่อเนี่ยนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเดินทางไปยังไงเหมือนกัน
ก่อนที่พ่อจะพามาที่บ้านแม่ซึ่งอยู่ที่แก่งกระจานนะฮะ
ช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งที่มาถึงที่บ้านแม่
พี่ชายบอกว่าพอได้เจอน้องก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
บอกว่าเอออย่าไปตามฆ่าใครอีกเลย
พอเห็นจากข่าวไงบอกจะขออีกคนนึงจะไปที่พยาวจะไปฆ่าชู้
พี่ชายบอกอย่าเลยนะหรือว่าจะไปฆ่าตัวเองตายตามอะไรนี่
ก็อย่าทำเลยไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะเสียใจมากกว่านี้
พี่ชายของนายเจบอกว่า น้องชายของเขาความจริงแล้วไม่เกเร
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็ถือว่านิสัยดี
ส่วนเรื่องปืนนั้นชอบปืนนะที่ผ่านมาน้องเคยพาอดีตภรรยาไปซ้อมยิงปืนด้วยนะ
สาเหตุที่น้องชายตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้คาดว่ามาจากความเครียดและความกดดัน
อันนี้พี่ชายของผู้ต้องหาเขาอ้างนะ
เขาอ้างว่าน้องชายเนี่ยจับได้ว่าอดีตภรรยาปันใจให้คนอื่นแล้วมาขอเลิก
เพราะน้องชายรักภรรยาคนนี้มาก พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยทั้งรักทั้งแค้นแล้วก็นำไปสู่ความเศร้าสลด
เรื่องผู้ชายชู้แค่นั้นแหละน้องผมทำ ไม่มีสาเหตุอะไรเลย
เพราะมันเป็นง้อเมียมันแล้วมันให้โอกาสเมียมันกลับมาเมียไม่เอา
มัน
เหมือนว่ามันรู้ว่าเมียมันมีผู้ชายแล้ว
มันยังคุยกับผู้ชายเลยโทรคุยกับผู้ชายชู้นะ
แล้วผู้ชายทางทางนู้นเขาว่า ว่า ถ้าพี่ยังไม่เลิกมันก็ไม่ยุ่งผู้ชายคนนั้นพูด
มันเล่าให้ผมฟังนะ แค่ไหนมันก็แค่นั้น
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของพี่ชายของผู้ต้องหานะฮะ

ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝ่ายหญิงที่เขาเสียชีวิตด้วยนะครับ
เพราะเขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรแล้วนะฮะ
เพราะว่าตามข้อมูลอีกมุมหนึ่งก็อย่างที่เราทราบ
ก็คือนายดนุสรผู้ต้องหาเนี่ยก็มีแฟนใหม่
พาแฟนใหม่มาอยู่ที่หอพักตัวเองด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเขาไปคบผู้ชายคนใหม่แล้วมาขอเลิกไม่ขอเลิกอย่างไร
อันนี้ความจริงเนี่ยมันไม่มีใครรู้นอกจากคนสองคน
ส่วนอาของผู้ต้องหาบอกว่าเมื่อคืนนี้ตีสองกว่า ได้เจอกับหลานชาย
ตอนนั้นหลานชายเนี่ยนั่งอยู่ที่หน้าบ้านนะ
ก็เข้าไปถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำแบบนั้น
หลานตอบว่าเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
ก็เลยบอกหลานว่าเออเจเนี่ยทำผิดนะทำผิดแล้วก็มอบตัวซะ
ติดคุกยังมีโอกาสได้ออกมาเจอหน้าพ่อแม่พี่น้อง
พูดกับหลานไปอย่างนั้นเพราะกลัวว่าหลานจะยิงตัวตาย
เขารักเมียเขานั่นแหละ เขาบอกเขารักมาก เขาก็ไม่เคยนอกใจนะ
เมียเขามาทำนี้เขาก็ต้องเครียดธรรมดา

แต่ที่ว่าทางนู้นเขาออกข่าวว่าเจไม่รับผิดชอบครอบครัวมันไม่ใช่นะ
เจ๊นะเขาคนรักครอบครัวนะ
เห็นพี่สาวเขาออกเขาบอกว่าเจ๊ไม่เคยส่งเงินแล้วก็เห่าตบตี
เมียนี่ไม่ใช่หรือมองฟังฟังดูแล้วอะ ไม่ใช่อะ
พ่อแม่เขาเหมือนว่ากีดกันไม่ให้เจไปเลี้ยงดูเขาเลี้ยงเองอะ เนี่ย เขา
เหมือนเขาก็ไม่ชอบเจ๊อะ แม่ยายเขาอะ
แต่อันนี้ที่ฝั่งญาติผู้ต้องหาเขาอ้างนะ
ใช่ค่ะก็เป็นข้อมูลฝั่งเดียวนะคะฝั่งคนใกล้ชิดของผู้ต้องหาคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็ต้องมาฟังข้อมูลจากฝั่งของผู้ที่เสียชีวิตกันบ้างนะคะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไปติดต่อขอรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
คุณผู้ชมคะเราต้องให้ความเป็นธรรมฟังข้อมูลจากฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
นายดนุสรถูกจับแล้วก็อ้างว่าเพราะความหึงหวง
จดทะเบียนหย่ากันแต่ฝ่ายหญิงเปิดตัวผู้ชายคนใหม่
วันนี้ค่ะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปรับศพที่โรงพยาบาลรามานะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพราะไม่มีใครคาดคิดค่ะ
ว่าอดีตสามีที่อยู่กินกันมาสิบปีมีลูกด้วยกันคนนึงอายุ เจ็ดแปด ขวบแล้วเนี่ยค่ะ
จะมาลงมือทำร้าย ฆ่า อดีตภรรยาของตัวเองบุกไปถึงกลางห้าง
นี่ญาติไปรับศพนะคะนางสาวปียานุชฉัดไทยหรือตายอายุยี่สิบแปดปี
เคลื่อนย้ายออกมาจากแผนกนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี
ญาติของนางสาวปียานุษย์ค่ะนี่ค่ะทุกคนยังร้องไห้และทำ
ใจไม่ได้ ญาติบอกว่าตอนแรกเห็นข่าว เห็นชื่อผู้ตาย
ว่าชื่อเดียวกันกับญาติของตัวเอง ยังไม่มีใครเชื่อนะคะ
ว่านี่คือญาติของตัวเองจริง เพื่อความชัดเจนเลยไป
ดูศพที่โรงพยาบาลรามาธิบดีตั้งแต่มีข่าวเมื่อวานปรากฏว่าใช่จ
จริงนี่ค่ะญาติพี่น้องบอกตัวสั่นไปทั้งตัวทำอะไรไม่ถูกไม่
คิดว่าจะถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ นางสาวนิสาชนบอก
ว่า แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน กับนางสาวปิยานุชผู้ตาย แต่ที่ผ่าน
มานางสาวปียานุษย์คือพี่สาวอะนะคะก็พูดให้ฟังตลอด ว่าถูก
ความมาด้วยนะคะ ว่าถูกบีบคอค่ะ ตัวนายดนุสรอารมณ์รุนแรงทะเลาะกันบ่อย
ใครก็ตามที่เข้ามาใกล้ใกล้นางสาวปิยนุษย์เนี่ยนะโอ้โห ขู่หมด ขู่เลยว่า
ถ้าหนีกลับบ้านไปเนี่ยนะจะไปยิงให้ตายถึงบ้านจะไปยิงไปฆ่ายกครัว
นายดนุสรเคยขู่เอาไว้แบบนี้ด้วยค่ะ ทีมข่าวก็ถาม ถามว่าที่นายดนุสรมาก่อเหตุแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะ เขารักนางสาวปียนุชมากใช่ไหมเขาบอกเขารักมากเขาหึงมากที่ไปมีแฟนใหม่
โอ้โหคุณผู้ชมคะพอนักข่าวของเราถามไปแบบนี้นะ นางสาวนารีรัฐสวนกลับมาเลย
บอกว่าไม่จริงหรอก ถ้ารักจริงเนี่ยนะ ทำไมตัวผู้ต้องหาเองไปมีผู้หญิงคนอื่นก่อน
พอตัวฝ่ายหญิงไปมีผู้ชายคนอื่นบ้าง กลับบุกมายิง เพราะฉะนั้นนี่มันคือการหึงหวงแล้วอยากแก้แค้น
มันไม่ใช่ความรัก พูดง่ายก็คือมันคือความเห็นแก่ตัวค่ะ
เขากล้าไปไหม ถ้าเขา
แต่พี่ไม่รู้ว่าลุงอะกับป้าความรู้ความรู้สึกเขาอยากจะให้ขอขอขมาหรือเปล่าแต่สำหรับตัวพี่เองนะ พี่พี่ไม่ให้มาขอขมาหรอก
เพราะว่าในเมื่อมึงกล้าที่จะยิงน้องน้องได้
แล้วก็เขียนข้อความว่าเดี๋ยวจะยิงตัวตายอะไรอย่างนี้ก็ตัวเองยังไม่กล้าทำตัวเองเลย
จะขอคำมาเพื่ออะไรต่อให้พี่ตายแทนน้องอะพี่ก็ไม่ให้อภัยผู้ชายคนนี้หรอก
ต่อให้วิญญาณไอ้โหไอ้ตายมันจะให้อภัยเหรอในเมื่อมึงกล้าฆ่ากูขนาดเนี้ย
ฝากว่าไม่น่าเอาถึงกับชีวิตกันเลยเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีใหม่ตัวเองก็มีใหม่ตัวเองก็ไม่คิด
แต่แต่จะมาคิดแต่ฝ่ายผู้หญิงอย่างเดียว เนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาหลายท่าน ก็เหมือนกับที่ญาติของผู้ตายบอกมันคือความเห็นแก่ตัว
ตัวเองก็มีแฟนใหม่ใช่แต่พออดีตภรรยามีแฟนใหม่บ้างเอาไม่ได้
จะมาอ้างเรื่องความรักไม่ได้ถ้ารักกันต้องอยากเห็นอีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข
ยังไงก็ทำทำร้ายเขาไม่ได้ฮะไม่ต้องฆ่าเขาตายทำร้ายยังไม่ได้เลย
นะครับเรื่องแบบนี้นะฮะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคน ค่ะ
เมื่อคืนนี้หลังจากที่ก่อเหตุแล้วแล้วผู้ต้องหาหลบหนีไป
ตำรวจไปตรวจค้นห้องพักไปเจอจดหมายเขียนด้วยลายมือสี่แผ่นนะครับทุกผู้
แผ่นแรกระบุว่าฝากตำรวจครับ ไม่ต้องตามผม
วงเล็บชู้ผมขอโทษนะครับผมสัญญาอีกสองวันผมปลิดชีพตัวเอง
ผมฝากดูแม่ผมด้วยนะครับผมขอเวลา
แผ่นที่สองบอกว่ากราบขอโทษทุกคนผมรักเขามากจริง
สิ่งที่ผมทำผมรู้ว่ามันผิด และการที่ผมตัดสินใจและทำไป
ต้องยิงคนอื่นด้วยผมมีเหตุผลเขามายุ่งเรื่องของผม
อยากให้ผมเลิกกับเมียผมขอโทษด้วยนะพี่น้าและพี่ตำรวจ
ผมขอโทษด้วย แล้วก็ขอโทษแม่นะบอกว่าเหนื่อยแล้วลุกไม่ไหวแล้ว
ท้อขอบคุณแม่นะที่ไม่เคยโกรธเจเลยในทุกเรื่อง
แผ่นที่สามนะฮะเขียนบอกว่าแบ่งให้มันด้วยลูกเจแม่ไม่ต้องห่วง
ตายายเลี้ยงเขาบอกเขามีปัญญาเลี้ยงแต่แม่ก็อย่าทิ้งมันนะ
ของที่ห้องให้วัน รถมอเตอร์ไซค์ขายเอาเงินใช้กันนะรักแม่
แม่เลี้ยงมาดีแล้วไม่ต้องโทษ ทุกอย่างเจกำหนดเองเจสัญญากับมัน
เจกับมันเลิกอีก เจขอตายกับมันรักแม่มากนะนี่นะฮะแล้วก็แผ่นที่สี่
นะครับก็เขียนเอาไว้บอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะ กินข้าวเยอะรักเป็นห่วง
หาคนดีๆสักคนเข้ามาอยู่ด้วยนะเจทำไปเจรักเขา อันนี้ไม่น่าจะเขียนถึง
แม่แล้ว อาจจะเขียนถึงผู้หญิงคนไหนคนหนึ่งนะ คือตัวเองก็มีแฟนใหม่
ใช่ค่ะ มีผู้หญิงใหม่เนี่ยเห็นไหม จะไปก่อเหตุหึงหวงยิงอดีตภรรยา
ยังเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายถึงผู้หญิงหรือใครสักคนหนึ่งเนี่ย
บอกให้เขาดูแลตัวเองกินข้าวเยอะรักเป็นห่วงหาคนดีสักคนมาอยู่ด้วย
เจทำไปเจรักเขาค่ะพี่สาวของผู้ตายนะฮะบอกว่าวันนี้ได้เดินทางไปที่
สนพญาไทยนะแล้วก็บอกว่าพฤติกรรมของนายดนุสรเนี่ย
มีนิสัยขี้หึงมากต้องตัวติดกันกับตลอดตลอดเวลากับน้องสาว
บังคับไม่ให้น้องสาวของเธอติดต่อครอบครัวพ่อแม่ลูกก็ไม่ให้ติดต่อ
ไม่ได้คุยกันมาห้าหกปีแล้วน้องสาวก็อึดอัดเพราะ นายดนุสรชอบชอบทำร้ายร่างกายตลอดเวลา
แค่ไปไหนไม่บอกยังทำร้ายร่างกาย น้องสาวเคยหนีไปอยู่ชนบุรี
ก็โทรไปขู่ฆ่าพ่อแม่ถ้าไม่มาจะฆ่าให้หมด หรือถ้าจะหย่า ก็จะฆ่า
คือทำให้น้องเนี่ยกลัวพ่อแม่ถูกทำร้ายก็เลยไม่กล้าติดต่อที่บ้านเลย
พี่สาวบอกว่าเมื่อต้นปีน้องสาวเคยติดต่อไปบอกว่าไม่ไหวแล้วอึดอัดมากอยากหนี
ถ้าไม่หนีมันต้องฆ่าแน่เลยนะฮะหลังจากนั้นก็พยายามติดต่อไปแต่ก็ติดต่อไม่ได้
แต่ก็รู้ว่าน้องพยายามหนีตลอดแต่ฝ่ายชายบอกว่าจะยอมหย่าให้นะ
เอารูปผู้หญิงมาหลอกว่าตัวเองมีคนใหม่แล้ว น้องก็ ต้องมีภาระเลี้ยงดูลูก
ถ้าไม่รังความกันแล้วก็สบายใจก็กลับไปทำงานกันสุดท้ายน้องก็ยังโดนฆ่าอยู่ดี
พี่สาวบอกว่าผู้ชายเนี่ยเขียนจดหมายแบบนั้นเหมือนกับว่าทำให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นคนดี
แต่ความจริงแล้วไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูลูกเลยมีแต่ป้าเป็นคนส่งเสียมาตลอด
แต่จริงเรื่องไม่ได้เป็นแบบนั้นน้องเป็นฝ่ายโดนกระทำ
และที่จะหย่าก็ต้องไปหย่าที่ศาลนะ ไม่ใช่ว่าฝ่ายชายหย่าให้ดี
แล้วตัวผู้ชายเองก็มีหนี้มีสินต้องใช้วิธีทางกฎหมายในการจัดการอยู่ตลอด
ทางหลานนะคะไม่เคยมีการส่งเสียมาตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันห้าหกปีที่ติดต่อไม่ได้
มันมีหนี้สินที่มันต้องติดค้างกันหลายอย่างก็เลยต้องแนะนำเหมือนให้ไปหา หาคนที่เขาแนะนำได้
ผู้ชายเขามีใหม่แล้วน้องก็เลยอยู่ทำงานแบบส
แล้วสบายใจก็มีบ้านมีหนุ่มมาทีอย่างเงี้ย
เอาดอกไม้มาให้น้องเป็นคนสวย แต่ว่า มันหลอกมันก็มายิงอยู่ดี
ทำร้ายร่างกายค่ะกักขังไม่ให้ติดต่อญาติพี่น้องเลย
ลูกก็ไม่ติดต่อแม่ก็ไม่ติดต่อพี่สาวพี่ชายทุกคน
ญาติพี่น้องที่มาทุกวันนี้ห้าหกปีไม่เคยคุยกันจนเขาทนไม่ไหว
เขาขอหนี อึดอัดที่ไม่ได้คุยกับญาติพี่น้องอึดอัดที่ต้องอยู่กับมันแค่สองคน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเขียวไปทำงานทุกวันจนเพื่อนบอกว่านี่ใช่ไหมเหตุผลที่มึง เป็นแบบนี้น้องก็
นมาห้าหกปีไม่อยากให้ญาติพี่น้องเดือดร้อนค่ะ
เพราะรู้ว่าแฟนเขาเป็นคนยังไงหนู หนูไม่ไหวแล้วหนูขอหนี
งั้นมันต้องฆ่าหนูตายแน่เลย
นี่ไงคะก็เป็นข้อมูลจากฝั่งของครอบครัวผู้เสียชีวิต
คือถ้าจะหลอกด้วยการอ่าเรามีผู้หญิงคนอื่นแล้วนะค่ะ
เพื่อที่จะหลอกให้อีกฝ่ายหนึ่งเขา เปิดเผยว่าตกลงแล้วมีแฟนใหม่หรือเปล่าอะไรพวกนี้
ก็ยิ่งแย่ไปใหญ่นะใช้วิธีอย่างนี้ก็ไม่เป็นธรรมกับเขา
เพราะเขาก็ไม่รู้นี่ว่าตกลงอ๋อคุณทำเพราะคุณวางแผนคุณหลอกหรือคุณคุณก็มีคนใหม่แล้ว
เราจะได้ไปตามทางของเรา แล้วผู้หญิงที่เขาถูกหลอกเขาก็ไม่ซวยไปด้วยเหรอใช่ไหม
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็ไม่มีสิทธิ์มาลงมือก่อเหตุอะไรแบบนี้นะคะ
มันคือความสูญเสียที่เกิดขึ้นซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุโอ้โหบรรยากาศที่บ้านของผู้เสียชีวิตคุณผู้ชม
คนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้นะคะ
บ้านอยู่ที่บ้านท่าไผ่อำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะ
ทางครอบครัวก็เตรียมที่จะมีการบำเพ็ญกุศลศพนะคะ
แม่ของนางสาวปียนุชนางตุ๋ยฉัดไทยอายุห้าสิบเก้าปี
ก็หยิบรูปลูกสาว ที่ถ่ายไว้มาดูต่างหน้า บอกว่ายังทำใจไม่ได้จริงๆ
ไม่ยกโทษให้กับคนก่อเหตุนะคะ
ตัวแม่บอกว่าทั้งคู่อยู่กินกันมาเป็นสิบกว่าปี
มีลูกด้วยกันคนหนึ่งลูกชายนะคะอายุเจ็ดแปดขวบแล้ว
ก็ส่งมาให้ตายายเลี้ยงดู
ตัวฝ่ายชายไม่เคยส่งเสียเงินทองเลย
ก่อนเกิดเหตุส่งเงินไปห้าร้อยเนี่ยค่ะ
หลังก่อเหตุทุ่มนึงนะคะ
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยตัวในเจโทรไปหาแม่ด้วยนะ

ทำทีเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปถามว่าตายเป็นยังไงเหมือนไม่รู้เรื่องอะค่ะ
แต่แม่ของตายบอกว่ารู้แล้ว
ว่าเจยิงลูกสาวแม่

ไอ้ไตเป็นยังไงบ้างถามอย่างนี้

ตอนยิงแล้วอะ
แม่ไอ้ตายเป็นยังไงบ้างมันพูดอย่างเงี้ย ใจเย็นนะโหดร้าย
เย็นโหดร้ายมาก

สามโมงเย็นนะ อ๋อ

แม่รู้แล้ว แม่ก็บอกโอ้มึงทำยังไงทำไมอย่างนี้มึงทำลูกกูทำไมอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้เนาะ แล้วแม่ก็ปิดโทรศัพท์เลย แล้ว

มันก็ไม่พูด มัน ร้องไห้อย่างเดียวอ๋อมันรู้แล้ว ว่าเรารู้
ส่วนคุณพ่อของตายคุณพ่อของผู้ตายนะคะ

พ่อบอกพ่อเลี้ยงลูกมาไม่เคยตีเลย

ไปหางานทำที่กรุงเทพพบรักกับเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
หย่าร้างกันแล้วคนก่อเหตุโอ้โห
บกันมาขนาดนี้มายิงกันตายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้

โดนก็อกใครใครก็ไม่รู้ครับ สั่งก็เลี้ยงมาจนป่านนี้ยังไม่เคยเถียงพ่อสักคำเลย ผมก็ยังไม่เคยด่าลูกเลยเนี่ย อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านท่าไผ่

ตั้งแต่เด็กนะคะเป็นเพื่อนสนิทกับลูกสาว

ที่กรุงเทพแล้วก็ขยับขยายย้ายงานกันไป
ลูกสาวก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตายมีปัญหากับในเจ
ในเจตบตีตายบ่อยตายปรับทุกข์อยู่บ่อย
ซึ่งจะมีการชาปนกิจศพตาย ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ครับ ก็มีเรื่องของแฟนใหม่ของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
ว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่ห้องพักของในเจนะฮะ
เพราะว่าคนดูแลหอพักบอกว่าผู้ต้องหาก็พาแฟนใหม่มาอยู่ด้วยนี่แหละ
ใช่ค่ะ นะครับ แต่ไม่เจอนะวันนี้
คนดูแลหอพักถามในเจว่าตกลงเจอยู่ห้องนี้กับใคร
กับผู้หญิงคนไหนกันแน่เนี่ยอ่าคือ
วันนี้ไม่ได้มาเก็บข้าวเก็บของอะไรหลังเกิดเหตุนะนะแต่ว่าคนดูแลหอพัก
ที่บอกกับคุณสุชาดาสุริคงนะครับบอกว่า
ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาในเจพาผู้หญิงมาพักที่ห้องสองคน
สลับกันไปสลับกันมา นะฮะ จนต้องถามว่าเออตกลงแล้ว ค่ะ
คนไหนแฟนน้องอะอ่าซึ่งผู้ต้องหาบอกว่าอ่า
มีคนสูงสูงเนี่ยอันนี้เขายังดูเป็นเด็กอ่า
คงไม่ค่อยพามาบ่อยอะส่วนอีกคนกำลังดูอยู่
เดี๋ยวจะพามาบ่อยหน่อยนี่พูดอย่างนี้ด้วยนะ
อ่าแล้วก็ทั้งสองคนตอนเข้ามาพักก็ขนข้าวขนของมาไม่มากนัก
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาอะไรกลับหรือเปล่าอ่า
แต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่าอ่า
ตายก็คือผู้ตายมาเก็บของที่ห้องออกไปนะครับอ่า
ก่อนที่จะไปหย่าร้างกันแล้วก็มีเพื่อนข้างห้องเนี่ย
ยืนยันนะฮะว่าได้ยินว่าตายยังขอกอดเจอยู่เลยนะอืม
ที่มาเก็บของที่ห้องเนี่ยแล้วก็ร้องไห้บอกว่าเออ
ก็รักนะแต่ก็คงจะกลับมาอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ
อ่าหลังจากนั้นพอตายเก็บของไปก็เห็นว่าในเจเนี่ย
พาแฟนใหม่เข้ามาสลับไปสลับมาอยู่สองคน
คือเห็นเขาเขาพาผู้หญิงมาคนนึงแล้วก็มาคนที่สองก็เลยก็อยากถามให้รู้ว่า คือน้องน้องน้องอยู่กับคนไหน
แล้วเขาก็เลยบอกว่าไอ้คนสูงสูงอะคือเป็นเป็นแบบเหมือนความคิดเขายังเป็นเด็กอยู่
เขาก็เลยเลิกแล้วก็บอกว่านี่แหละคนนี้แหละที่อยู่ปัจจุบัน
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจตอนที่ว่าเขามาครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาตอนวันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองตอนที่เขามาเก็บของแล้วไปหย่ากัน
ผู้หญิงเขาขอกอดผู้ชาย เออ เขาบอกยังรักอยู่อะไรประมาณเนี้ย
ผู้ชายเขาก็เลยบอกว่าคือกลับมาไม่ได้แล้วไงเพราะว่าเขามีแฟนใหม่แล้วไง
ในความตกใจก็คือแบบไม่คิดอะไรเพราะเขาอะเอาปืนมาให้แฟนดู
เขาเคยเคยพูดตอนที่แฟนเขาไปอะเขาบอกแฟนเขาอะไม่อยากกลับมา
ผมมาเป็นคนใจร้อนกลัวกลัวผมจะยิงเขาก็แค่นั้นก็คือ ก็ก็ไม่คิดว่าเขาจะไปทำจริงๆอะเนาะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดในที่พักแห่งนี้นะฮะ
ที่เดียวกับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับบอกว่าผู้ต้องหาเคยมาพูดระบาย
บอกว่าแม่ยายเนี่ยไม่ชอบเขา บอกว่าเขาจน เพราะว่าน้องสาวหรือพี่สาวของอดีตภรรยา
ได้แฟนรวยกันหมดมีแต่เขานี่แหละที่จนเนี่ยอันนี้นายเจเขาอ้างอย่างนี้นะ
อ่าแล้วก็ช่วงกลางปีที่ผ่านมาในเจเคยเอาปืนจุดสามแปดมาให้ดู
แล้วก็ถามว่าจะซื้อต่อไหมขายให้สี่หมื่นเดี๋ยวจะไปซื้อปืนใหม่เป็นสิบเอ็ดมม.
แต่ตอนนั้นปฏิเสธไปนะครับแต่ก็ยังถามในเจว่าเออจะซื้อใหม่ทำไม
ในเจบอกว่าสวยดีอยากซื้อเก็บไว้นะฮะก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
เพราะตอนนั้นก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะเอาไปทำร้ายใคร
เพื่อนร่วมห้องพักของในเจเนี่ยนะฮะที่อยู่อาคารเดียวกันบอกว่า
ช่วงที่อดีตภรรยาในเจ ไปอยู่ที่อื่นในเจเคยมาเล่าให้ฟังว่า
ตายคงไม่กล้ากลับมาเพราะว่าเขามีปืนเขาคงกลัวผมยิงแน่เลย
แล้วก็ชอบถามซ้ำว่าตายจะกลับมาไหมพี่พี่ว่าเขาจะกลับมาไหม
เหมือนกับคนคิดมากย้ำคิดย้ำทำ ก็ต้องคอยปลอบนะครับไม่ให้คิดมาก
แล้วก็รู้มาว่าในเจเนี่ยเคยไปหาหมอดูเป็นหมอดูแถว เขาคิชกูฏนะฮะ
เพราะว่าเคยไปมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้โชคได้ลาบมาจากเลขที่ห้อง เจ็ดสิบสี่ทับยี่สิบสี่
ถูกหวยมาอืมแล้วก็เอาเงินที่ถูกหวยเนี่ยไปทำ
ศัลยกรรมใบหน้ากันทั้งสองคนก็คือในเจกับอดีตภรรยานะครับ
แล้วก็มีเงิน เตรียมจะเก็บไว้ซื้อบ้านซื้อรถ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องการกู้เงินหรือว่าอะไรยังไง
แต่ในเจเนี่ยพอเกิดเหตุที่ว่าต้องแยกกันอยู่กับอดีตภรรยานะครับ
ก็กลับไปหาหมอดูคนนั้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเล่าให้กับ เพื่อนร่วม
อาคารคนนี้ฟังบอกว่าหมอดูบอกว่า
แฟนเนี่ย ไปอยู่กับเพื่อนไม่ได้มีคนอื่น เดี๋ยวเขาก็กลับมา
ทีนี้ในเจอาจจะผิดหวังที่มารู้ว่าสิ่งที่หมอดูบอกเนี่ยไม่จริง
สุดท้ายต้องหย่าต้องเลิกกับอดีตภรรยา
แล้วก็อาจจะทำใจไม่ได้ที่เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็
มีผู้ชายที่คบด้วย ก็เลยก่อเหตุขึ้น
ยายเขาไม่ชอบเขาว่าเขาจน นะฮะแล้วก็เขาจะบอกว่าเออ
ญาติ ทางฝ่ายผู้หญิงอะเขามีพี่สาวมีน้องสาวอย่างเงี้ย
เขาจะได้ผัวเสีย ได้ผัวคนรวยทั้งนั้น
แต่มีแฟนของผมเนี่ยได้ผมคนจน
กลางปีปีที่แล้วนะเขามาเสนอปืน
บอกว่า น้าผมมีปืนน้าเอาไหม
เพื่อนขายมาให้จะไม่เอาแล้วจะซื้อ
เขาจะซื้อกระบอกใหม่ ใช่ไหมเขาจะซื้อสิบเอ็ด
เขาไม่ได้พูดว่าจะไปก่อเหตุนะ

ก็เก็บไว้อย่างนั้นมันสวยดีบอก
เขาบอกว่า ตอนแฟนเขาหนีไปช่วงปีใหม่แฟนผมหายไปเนี่ย
ผมคิด ผมคิดมากเขามาพูดกับผมนะ
ไม่รู้ไปอยู่กับเพื่อนหรือไปอยู่กับใคร
ผมก็ถาม ไปอยู่กับผู้ชายหรือเปล่า
ถามผมนะ ผมก็บอกในนายบอก
เขาไม่อยากให้เขาทะเลาะกันนะ
เขาบอกไม่อยู่หรอกเขาไม่อยู่กับเพื่อนผู้หญิง

เขาไม่ได้อยู่กับใครหรอกเขาไปอยู่กับเพื่อนเขาผู้หญิงอะ

ไม่เคยบอกไปอยู่กับผู้ชายผู้ชายหรอก

เขาก็มาเขาก็มาจริง

ไปดูดวงเนี่ยอยู่ห้องนี้น่ะ
ที่ว่าคนดูดวงให้เขาน่ะ

อยู่บ้านหลังนี้เขาจะมีโชค
ครับจะมีโชคจะมีเงิน

จะมีเงินซื้อบงซื้อบ้านซื้อรถ

แล้วเขาก็กลับมาเขาก็มี

บ้านมีรถมีอะไรมาเรื่อย
เออเขามาทำหน้าทำตากันนะ
เขาก็กังวลกันหมดแหละเพราะ
แค่เขาแฟนเขาคนเดียวก็โอเคแล้ว
ความรู้สึกของชาวบ้านนะนะที่เขาอยู่รอบกัน
คุยกันเมื่อวาน เขาไม่น่าจะไปทำกันแบบนั้น

แต่อย่าเลยอย่าไปคิดที่ว่าตัดสินใจที่มันสั้นกว่านี้
ส่วนที่คลินิกที่ทำงานของผู้ตายนะครับสถานที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าก็หลังจากตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้ก็โล่งใจ

ส่วนคนที่ถูกยิงบาดเจ็บตอนนี้ยังไม่ได้มาทำงานนะฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ
คนร้ายจงใจมายิงอดีตภรรยานะฮะ
คลินิกเขาบอกว่าก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ในการที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะ

พอรู้จักกับคุณตายก็เลยรู้จักกับในเจคนก่อเหตุไปด้วย

บอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เห็นว่าทั้งคู่เหมือนกับว่าวางแผนจะซื้อบ้านด้วยกัน
แต่ไม่รู้ไปไปมาทำไมถึงไปอยู่อพาร์ทเมนต์
แล้วเคยเห็นตัวคนก่อเหตุนะคะ
ตัวฝั่งผู้ก่อเหตุเขาโพสต์ภาพแฟนใหม่ก่อนนะ

แต่ปิดหน้าปิดตาเอาไว้เพื่อนคนนี้ยังไปแซวเลยว่า
หน้าทำไมไหนก็โพสต์แล้วเปิดหน้าไปเลยสิ

ชื่อผู้ชายครับส่วนรถเป็นชื่อผู้หญิงทะเลาะกันแล้วมั้งครับเพราะว่าเห็น เฟซแต่ละคนโพสต์แบบเหมือนพาดพิงหากันอย่างเงี้ย แต่ก็ลบไปแล้ว อืม ว่าเขาอาจจะซื้อบ้านด้วยกันแต่ทำไมผู้ชายยังอยู่ห้องห้องเช่าอะ อันนี้ผม
ไม่แน่ใจครับคือผมแค่ได้ยินมาเฉย อ่าฮะ อ๋อได้ยินเหมือนว่าจะไปซื้อบ้านร่วมกันๆใช่ใช่ครับเพิ่งเห็นที่ทางผู้ชายโพสต์ลง ที่รูป ผู้หญิงนะครับผู้หญิงคนใหม่แต่ผมไม่รู้เขาเซ็นเซอร์หน้าครับ คือเขาเอาสติกเกอร์มาแปะหน้าผมก็เข้าไปคอมเมนต์อยู่ประมาณว่าจะปิดหน้าทำไมอะไรประมาณนี้ครับผมก็คิดว่า
เขาจากกันด้วยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าดูตามข้อมูลเรื่อง

ผู้ต้องหากับอดีตภรรยาที่ไปยิงเขาเสียชีวิตเนี่ย
ก็คือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ใช่ค่ะ
แล้วก็มาก่อเหตุก็คือเมื่อวานนี้นะฮะ
วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ
แต่ พ่อของผู้ต้องหานะครับ
พ่อเนี่ยอยู่ที่หัวหินที่ว่าเมื่อวานขี่จักรยานยนต์ไปหา
คนแรกเลยเนี่ยนะฮะจากกรุงเทพไปหัวหินเนี่ย
พ่ออยู่หัวหินบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อน
ลูกชายเคยโทรมาหาบอกว่าภรรยานอกใจ
อันนี้เป็นข้อมูลที่พ่อเขากล่าวอ้างนะค่ะ

แล้วก็บอกว่าจะยิงภรรยาให้ตาย
แล้วจะฆ่าตัวตายตามสองเดือนก่อนนะครับ
แต่ตอนนั้นพ่อห้ามไปแล้วเตือนสติว่าอย่าไปทำเลย
เพราะว่ายังไงซะผู้หญิงก็ไม่ได้มีคนเดียวในโลกหรอก
ก็ไม่คิดว่าลูกชายจะมาทำแบบนี้นะครับ
หลังจากก่อเหตุยิงอดีตภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ลูกชายขี่จักรยานยนต์มาหาที่หัวหิน
มาถึงก็มากราบเท้าพ่อแล้วบอกว่าผมยิงเขาไปแล้ว
ก็เลยเกลี้ยกล่อมบอกว่าเอออย่าฆ่าตัวตายเลยนะจนลูกชายเนี่ยรับปาก
แล้วก็พาลูกไปหาพี่ชายคนโตที่แก่งกระจานนะครับ
แล้วก็ให้ลูกชายคนโตคอยดูเอาไว้นะอย่าให้น้องคลาดสายตา
แล้วก็ติดต่อแม่นะคือพ่อกับแม่เขาเลิกกัน พ่ออยู่หัวหินแม่อยู่แก่งกระจาน
เรียกแม่ให้รีบมาแล้วก็ให้เจรจาเกลี้ยกล่อมลูกนะครับ
แล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยมานะครับพ่อบอกว่าไม่คิดว่าลูกจะทำ
เพราะในพี่น้องห้าคนความจริงแล้วเจถือว่าเป็นคนเรียบร้อยที่สุด
ถ้าเป็นพี่น้องคนอื่นทำเนี่ยนะพ่อบอกจะไม่แปลกใจเลยนะ
นี่ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมถึงกล้าทำแบบนี้
แล้วก็ฝากขอโทษไปถึงครอบครัวฝ่ายหญิงด้วยที่ลูกชายไปยิงลูกสาวเขาจนเสียชีวิต
ความจริงแล้วลูกชายเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้มาก ซื้อรถซื้อบ้านใส่ชื่อผู้หญิงหมด
รวมถึงเรื่องการหาเงินแล้วก็พาไปทำศัลยกรรมความงาม
ประมาณสองเดือนเขาเคยบอกอาการว่าเมียเขานอกใจ
แล้วเขาก็บอกว่าพ่อผมจะฆ่าเขา

บอกเจ๊ผู้หญิงเยอะแยะ ทำไมต้องไปปักปำผู้หญิงแค่คนคนคนเดียว
พ่อ ผมอารมณ์ชั่ววูบผมทำไม่น้อยเองผมลืมตัว มายกมือไหว้ขอโทษขอโพยไม่เป็นไรหรอก เพราะมันว่ามัน
มันจะเรียกว่าเดี๋ยวผมก็ไม่อยู่แล้วจะทำมันจะไปไหน
มันบอกเรียกพ่อผมก็ยิงตัวตายแล้วไอ้พี่มันมองมองดูประกบน้องไว้นะอย่าเผลอนะ
แล้วก็โทรไปหาแม่เขาที่ทางโน้นทางกรุงเทพ ให้แม่มารับเอาตำรวจมารับตัว
ฝั่งแม่ฝ่ายหญิงเขาก็พูดรุนแรงเกินไป
หาว่าลูกผมไปขู่ไปเที่ยวอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ลูกผมไม่มีหรอก
สภาพแบบนั้นลูกผมเป็นคนที่เรียบร้อยมากเลยคนนี้
เขาเป็นคนชื่อว่าคนรักงานและรักเมีย

ผมก็ขอโทษด้วยเพราะลูกผมก็จะทำแบบนี้

มันเป็นเรื่องของเขาสองคน อ่า

เราจะไปช่วยกล่าวมากเกินมันก็ไม่ได้

ไอ้การที่ยิงเข้าไปลูกผมก็ทำเกินไปเหตุ

ฝั่งนู้นเขาอยู่แต่ฝั่งนู้นเขาก็

ผมนั่งฟังทุกทุกระเบียบเลย

ถ้าคนไม่รักเมียจะเป็นชื่อเมียได้ไหม
เมียอยากแต่งหน้าเสริมสวย กำใบหน้ามาใหม่ผัวก็ทำให้
กับพวกข้ออยู่อย่างเดียวห้ามนอกใจ
คือความรักมากเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาความรักที่มากมายไปถึงขั้นฆ่าเขาตาย

ใช่ค่ะแต่สุดท้ายนะคะก่อเหตุแบบนี้ก็ถูกควบคุมตัวแล้ว
ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็มีลูกที่น่าสงสารที่สุดเจ็ดขวบนะครับ